เขามีการแชร์คลิปแล้วก็ภาพ

พอขับไปแล้วหยุดกลางถนน
แล้วก็ถอยถอยหลังมานะ

รถนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บเลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งมีภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
เขาโพสต์เหตุการณ์นี้ตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมานะคะ

เพราะสิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่นิสัยของมนุษย์
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรคุณควรออกมาอธิบาย
คุณขับรถไปดีแล้วอยู่คุณก็ถอยรถมาชนฝรั่ง

แต่สิ่งที่คุณทำคือไม่มีแม้แต่จะลงมาดู

ไม่รู้จิตใจคุณทำด้วยอะไร
รถผมเนี่ยเป็นรอยฝรั่งก็เจ็บ
คุณแค่หันมาดูแล้วขับรถไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รถซ่อมได้แต่คนซ่อมไม่ได้นะครับ
ท่านใดที่รู้จักฝากบอกด้วย

วินาทีที่ ห้าสิบ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เป็นจังหวะที่ฝรั่งเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังไปนั่นแหละ
แต่มันเกิดอะไรกันขึ้นล่ะ
ทำไมเขาถึงต้องเบรกแบบนี้แล้วก็ถอยมาค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตอนโพสต์นะคุณผู้ชม
คนก็แชร์เรื่องนี้ไปเยอะแล้วบอกว่าอยากจะดูหน้าเหลือเกิน

ทีนี้ล่าสุดค่ะทางด้านพันธุ์ตำรวจตรี
ปริญญารักษาแก้ว สารวัตรปราบปรามสภ.บ่อผุด จังหวัดสุรา
ธานีก็เปิดเผยนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้เห็นคลิปที่เขาแชร์แชร์กันแล้ว แต่ยังไม่มีนักท่องเที่ยวผู้เสียหายคือหมายถึงต่างชาติที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ

แต่เบื้องต้นตำรวจก็ให้เร่งติดตามหาเจ้าของ
แล้วก็คนขับรถนิสันในคลิปมาสอบปากคำแล้ว

เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าทราบทะเบียนรถเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
ลอลิงลอลิงสามหนึ่งสองหกเห็นสีเสืออะไรชัดเจน เลยนะคะครับ
ก็เนี่ยไม่รู้ว่าเขาตั้งใจถอยมาชนหรืออย่างไร
เพราะว่าเดี๋ยวสอบจะเข้าข่ายประมาท

ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลก็สามารถแจ้งตำรวจได้ด้วยนะคะ